ไปอัปเดตอาการป่วยของคุณชูศรีเชิญยิ้มกันบ้างค่ะ

จนถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างกระทันหันนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ได้กลับบ้านย่านสงประพาไปพักฟื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยคุณหมอค่ะได้สั่งให้เจ้าตัวพักงานเป็นเวลากว่าสิบวัน
ซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการตลกไม่ว่าจะเป็นนักคอมชวนชื่น
คุณบอลเชิญยิ้มแล้วก็คุณส้มเช้งนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วงค่ะ
ส่วนอดีตภรรยาคุณนกเชิญยิ้มแล้วก็ลูกสาวน้องบูม
ไม่ต้องมาเยี่ยมอันนี้ยังยืนยันคำเดิมนะคะไป ฟังเสียงค่ะ อืม อ๋อเขาไม่มาเขาไม่กล้าครับครอบครัวผมเป็นคนครอบครัวที่ สถุนไพร่ก็ไม่เหมาะ กับครอบครัวดีๆแล้วเลิศอย่างเขาแล้วครับเขาเขาไม่กล้ามาหรอกต่างคนต่างอยู่ดีแล้วอย่าไปพูดอย่าไปพาดพิงกันเลยต่างคนต่างอยู่หมั่นทำบุญเยอะๆจะได้ดังเขาสักทีนึงอย่าไปอาฆาต
ร้ายมากนัก ก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมต้องทำอยู่แล้วเพราะรายได้ รายได้รายได้หลัก แหนมเหนิมจะกลับมาทำอีกไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเห็นข่าวการให้สัมภาษณ์ของคุณพ่อหรือเปล่านะคะ
หรือแค่อยากโพสต์คำคมเตือนใจกันแน่
เพราะว่าล่าสุดในเฟซบุ๊คส่วนตัวของน้องบูม
ลูกสาวที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันกับพี่ชูศรีนะคะ
ก็โพสต์ภาพคำคมว่าวูบเดียวที่โกรธโทษแรงกว่าที่คิด
พร้อมแคปชั่นว่าทิ้งทิ้งมั่ง

อันนี้ก็เป็นที่วิภาควิจารณ์กันไปนะคะ

ความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิมแล้วกัน